ก็โต๊ะก๋วยเตี๋ยวนั้นนะมันสามารถสื่อสารกับประชาชนได้ชัดเจน
คุณไปดูสิว่ากินข้าวมันไก่ที่ไหนคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่ไหน
คุณกินบะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวที่ไหนก็โต๊ะแดงโต๊ะก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้แหละครับ
มันถนัดดีมันคุยกันมันบ้านบ้านดีก็ดูไทยรัฐนะไม่บ้านแล้วจะดูอะไร